พูดถึงความสามารถของมาร์คมาเกสนะครับเราเห็นกันไปแล้วนะครับ
ใน ฝีไม้ลายมือนะครับของทางการแข่งขันนะครับ
แรงบันดาลใจที่เขาสร้างให้กับเด็กแล้วก็แฟนคลับนะครับ
เราลองดูหน่อยนะครับสกรูปชิ้นนี้นะครับของน้องวินนี่นะครับ
ที่ได้รับแรงบันดาลใจครั้งนี้จากมาร์คมาเกสผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอบคุณเขาด้วยที่มอบแรงบันดาลใจให้ลูกผม
คือคือเหมือนมาร์คให้ความสำคัญกับลูกผมคือมันเหมือนเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากอะครับ
และนี่คือคำขอบคุณของคุณการศรีเพชรสุวรรณหรือคุณก๊อฟนะครับ
ที่มีต่อมาร์ค มาร์เกซแชมป์โลกเจ็ดสมัยที่ช่วยมอบแรงบันดาลใจ
ในการเป็นสุดยอดนักบิดให้กับน้องวินนี่ลูกชายของเขา
ครั้งมาแข่งขันในเมืองไทยเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
โดยคุณก๊อฟเล่าให้ผมฟังนะครับว่าไม่อยากจะเชื่อว่าการเขียนจดหมายเพียงฉบับเดียว
จะเป็นการสร้างโอกาสสำคัญในชีวิตได้มากถึงขนาดนี้ครับ
เมื่อเจ้าตัวนั้นตัดสินใจเขียนจดหมายถึงสุดยอดนักบิดแห่งยุค
ตามคำร้องขอของลูกชายที่อยากได้รับโอกาสนั่งเก้าอี้ของแชมป์โลกสักครั้งในชีวิตครับ
จดหมายเนี่ยผมเขียนไปว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตขอหนูได้นั่งเก้าอี้ของมาเควสสักครั้งหนึ่ง ครับ
ซึ่งเป็นภาษาสเปนครับซึ่งผมผมแปลให้ลูกครับผม
แล้วก็ให้ลูกเนี่ยก็ให้วินนี่ไปส่งให้ครับ
แล้วมาเควสก็ได้อ่าน อ่านแล้วก็เขาก็เซ็นรูปใบนั้นกลับมาคืนให้ครับ
แล้วผมก็มาที่สนามแข่ง ในวันพฤหัสพอวันพฤหัสปุ๊บก็ได้เข้าไปนั่งเก้าอี้
แล้วก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมพิษก็คือปิดพิษให้เลย
ซึ่งคนธรรมดาไม่สามารถเข้าได้อยู่แล้วครับ
คือของแบบนี้ผมว่ามีเงินมันมันมีเงินเยอะก็ซื้อไม่ได้ครับ
แต่ความโชคดีของน้องวินนี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
เมื่อมาร์คมาเกวสยังใจดีเรียกวินนี่เข้าไปในห้องพักส่วนตัว
พร้อมมอบอุปกรณ์ป้องกันนั่นก็คือเซ็นเซอร์เข่า
แถมยังมีลายเซ็นประทับให้ด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างวินนี่วันนี้ได้เจอกับมาร์คมาเควสด้วย

คุยว่า ไม่ได้คุยครับ

เซ็นเซอร์เข้าเฮ้ยแล้วเราเป็นไงบ้างดีใจไหม ดีใจ

เขาบอกบอกว่าเดี๋ยวเขามีของให้วินนี่นะ
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่เขาบอกว่าให้มารอตอนกลางวันหลังจากที่เขาซ้อมเสร็จ
ก็พอกลางวันหลังจากเขาซ้อมเสร็จก็มารอ
พอมารอปุ๊บทีนี้มาร์คมาเควสก็มา
แล้วเขาก็บอกว่าพาวินนี่เพราะว่าตอนตรงตรงนั้นคนมันเยอะครับ
ก็เขาก็พาวินนี่เข้าไปที่ห้องก็คือห้องพักของเขาเลย
เป็นห้องไพเวทแล้วก็ก็คือผมเข้าไม่ได้
แต่วินนี่เข้าไปคนเดียวในเหตุการณ์นั้น
ซึ่ง เข้าไปได้ประมาณสักห้านาที
ก็กลับออกมาพร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หนึ่งพร้อมลายเซ็น
แม่เห็นความใจดีและให้ความสำคัญกับเด็กของมาร์คมาร์เกวสแล้ว
อยากส่งกำลังใจให้เจ้าตัวคว้าแชมป์โลกไปอีกหลายสมัยเลยแหละครับ
และขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน